แน่นอนว่าถนนสายหนึ่งที่ทุกคนต้องนึกถึงแน่

วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการไปดูบรรยากาศที่ถนนเยาวราชกันหน่อยนะครับ
เทศกาลตรุษจีนปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

นี่ฮะคุณทัศนัยโคตรทอง
และคุณชมพู่สลันพัฒน์อยู่ที่ถนนเยาวราช
โอ้โหดูแบบสวยนะสวยมากนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปติดตามรายงานสดจากพื้นที่กันเลยนะครับ โอ้คึกคักด้วยค่ะ สวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ผมและน้องชมพู่ครับอยู่ภายในงานเทศกาลวันตรุษจีน
ราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่านี่ครับ Happy Chinese New Year สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดสิริมงคลรุ่งเรืองโชคดีปีกระต่ายนั่นเองครับ ถือว่าเป็นมหาฤกษ์เบิกฟ้านะคะเป็นปีเฮงค่ะที่มีการกำหนดในการจัดงานเทศกาลตรุษจีนที่ถนนเยาวราชอืม ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะ
และที่สำคัญค่ะประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในห้าของประเทศ
ที่มีการจัดงานตรุษจีนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
มีการแต่งแต้มสีสันแห่งความเป็นสิริมงคล
การประดับประดาษทำซุ้มโคมไฟยาวกว่า๔๕เมตรค่ะ
แล้วก็มีการประดับโคมไฟกว่าห้าร้อยดวง
ในถนนเยาวราชอีกด้วยนะคะ ใช่ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานประดับโคมไฟกันก่อน
คุณผู้ชมครับไม่ใช่มีแค่อุโมงไฟยาวสี่สิบห้าเมตรแบบนี้
แล้วก็อีกห้าร้อยดวงเนี่ยโอ้โหมีทั้งนี่โคมไฟมังกร
โคมไฟดอกไม้นะฮะแล้วก็โคมไฟแดงต่างตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาเอามาประดับประดาให้คุณผู้ชมนั้นมาร่วมถ่ายภาพกัน
แล้วก็เก็บภาพเอาไว้เป็นที่มรลึกกันนะครับ
แต่ต้องย้ำแบบนี้ว่าไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงที่นี่ครับ
แกะสลักที่เป็นรูปกระต่ายหินแกะสลักนี้ทำมาจากหินอ่อน
เป็นปีนักศัตริย์ของปีนี้คือปีกระต่ายครับ
สูง หนึ่งจุดแปด เมตร หนัก หนึ่งจุดแปด ตันนะสังเกตดีๆนะครับ
เลขหนึ่งกับเลขแปดเป็นเลขมงคลของชาวจีนนะฮะ
ที่สำคัญถ้าหนึ่งกับแปดบวกกันก็ได้เลขเก้าอีก
ยิ่งมงคลเข้าไปใหญ่นะครับชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
เป็นมงคลเข้าไปอีกในตู่จีนปีนี้
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาชมความสวยงามของอุโมงไฟ
หรือว่าโคมไฟต่างมาได้ครับ
เริ่มเปิดแสดงตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
แล้วยาวไปถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ

มีการจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม มกราคม
ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้
เป็นวันเที่ยวของชาวไทยเชื้อสายจีนด้วยนะคะ
อย่างที่ถนนเยาวราชเองก็จะมีการปิดถนนเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่
เรียกได้ว่าตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนค่ะ
ซึ่งเป็นการกลับมาแบบครั้งยิ่งใหญ่ในรอบสามปี
หลังจากผ่านวิกฤตของโควิดระบาดที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งตรุษจีนเยาวราชปีนี้คุณผู้ชมคะ
มีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางมาเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย
ทั้งคนไทยชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาวยุโรปชาวจีนเวียดนามนะคะ

เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเยาวราชกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ
ขนาดที่ว่าร้านอาหารทุกร้านคนแน่นหมดแล้ว ใช่
ต้องบอกว่างานตุจีนเยาวราชปีนี้ครับเป็นความร่วมมือ

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์

ตลอดถนนเยาวราชแห่งนี้ครับเป็นชุมชนชาวจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคุณผู้ชม
ที่สำคัญนะครับจะมีการเปิดงานวันอาทิตย์นี้ครับ

ก็จะมีการเชิดสิงโตการแสดงของวงดนตรีต่างคุณผู้ชมก็มาได้
แต่เราย้ำแบบนี้ดีกว่าใครจะมานะฮะ
รถไฟฟ้าดีกว่าหรือว่ารถโดยสารสาธารณะจะสะดวกมากกว่า

แต่ว่าทางกรุงเทพมหานครนะครับได้มีการจัดรถบัสไฟฟ้าให้บริการฟรี

ผ่านเข้าสารเสาชิงช้าสถานีรถไฟฟ้าสามยอด

ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและคุณผู้ชมที่ต้องการจะมาเที่ยวตรุษจีนเยาวราชนะครับ
เพาะวันนี้ที่เราสองคนมานะคะเป็นวันที่ตรงกับวันศุกร์เป็นวันจ่าย
มีคนไทยเชื้อสายจีนเดินทางกันมาอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำค่ะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยต่างๆอย่างหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนคนนี้นะคะ
เขาชื่อว่านายเทเป็นชาวจีนเขาบอกว่าบรรยากาศตรุษจีนปีนี้ที่เยาวราชนะคะ
บรรยากาศดีอาหารอร่อยคนไทยก็นิสัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาเที่ยวงานตรุษจีนที่เยาวราช
ในขณะเดียวกันยังมีการแสดงของน้องๆนักเรียน ตลอดเส้นทางถนนเยาวราชอีกด้วยนะเต็มเลย
ใช่ครับและที่สำคัญเอกลักษณ์ของเยาวราชคืออะไร
ร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่อยู่ริมถนนรวมทั้งร้านอาหารขึ้นชื่อต่างๆเต็มถนนไปหมดเลย
แล้วที่สำคัญตอนนี้นะคนที่มาทานอาหารนะล้นออกมานอกร้านกันเลย
อยู่บนถนนครับอย่างร้านก๋วยจั๊บนายเอกอันนี้คนเยอะมากนะครับ
มีเก่าลักคั่วร้อนนะครับขนมปังไส้ทะลักรังนกบัวลอยขนมหวาน
เครื่องดื่มอีกมากมายและย้ำแบบนี้คนเยอะทุกร้านยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะ

ทีนี้เนี่ยแม่ค้าเขาก็บอกว่าปีนี้มันขายดีมากเลยนะ
แล้วก็ดีใจที่ยอดขายปีนี้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็คึกคักที่สุดในรอบสามปีด้วยซ้ำไปนะครับ
ปีนี้ก็มาเที่ยวกันได้ปีนี้นะคะมีงานนะคะยี่สิบสอง
ถึงยี่สิบสามอาทิตย์จันทร์ค่ะ ที่จะบอกว่าตรุษจีนมันจะคึกคักที่สุดรอบสาม ใช่
ใช่ค่ะปีนี้ก็คงน่าจะคึกคักไปรอบสามปี
เพราะว่ามันอึดอั้นมานานแบบว่าไม่ได้มีงานมาสองสามปีแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อ๋อปีนี้ปีนี้อาจจะไม่ได้ขาย
แต่ว่าปีนี้ดูแล้วน่าจะคึกคักเพราะว่ามันอึดอั้นมานาน
เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยได้มาเพราะมันไม่ได้มีงานมาสองสามปีไง
แล้วคนก็แบบว่าปีนี้เป็นปีแรกแล้วแบบว่าคงจะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะ
ก่อนที่จะตรุษจีนก่อนที่จะตรุษจีนอะ
คนก็คึกคักมาตั้งเป็นเดือนแล้วแหละ อย่างไรก็ตามก็มาเที่ยวกันได้ อย่างปีนี้
ค่ะบรรยากาศคึกคักมากด้านหลังจะเห็นว่ามีการประดับประดาไฟ
อย่างสวยงาม ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะนอกจากถนนอาหารใช่ครับ
ในเส้นทางถนนเยาวราชแล้วเนี่ยยังมีวัดมังกร แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดที่อยู่เคียงคู่ถนนเยาวราชอีกเยอะแยะมากมาย
มาไหว้เสริมดวงเสริมความเป็นสิริมงคล
หรือว่าแก้ปีชงในปีนี้กันได้นะคะ
ถือว่าเป็นปีเถาะที่อยากจะให้ทุกคนมากระโดดเกาะทรัพย์
เกาะความสุขเกาะความมั่งมีไปพร้อมกัน
ข้างหลังตอนนี้คนเยอะแล้วกับอุโมงไฟแบบนี้

ย้ำว่าอุโมงไฟจะมียาวไปถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
แล้วก็เชิญชวนมาเที่ยวแล้วก็มาฉลองเทศกาลตรุษจีนเยาวราชกัน
ลากันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมทัศนัยโค้ทอง
และคุณสลันพัฒน์นะฮะเกษมชยวิวัฒน์ลาไปก่อน
และนี่คือบรรยากาศสดจากเยาวราชช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ ขอบคุณครับคุณทัศนัยแล้วก็คุณชมพู่นะฮะ เยาวราช คึกคัก โอ้โหดูดูแล้วแบบคึกคัก ค่ะอุโมงค์ไฟสวยมากนะพี่อุ๋ย ค่ะแล้วอ่านข่าวเสร็จก็ไปเที่ยวทันนะคะได้ถึงเที่ยงคืนเนี่ย ได้ฮะถนนเยาวราชนี่คึกคักตลอดทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว ค่ะ